มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า
สี่แปดกรุงเทพมหานคร

ยการ

เขาบอกให้มาแล้วเขาว่าอย่างเงี้ยแต่ว่า
ไปสั่งให้ทางสืบมาสืบอีก
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปสืบไปอะไรกันมาอีก
คราวนี้มันไม่ทันอะ
ใช่ไหมเวลามันเหลือน้อยเราต้องเข้าใจว่าเออมัน

คิดว่าเขาก็ต้องอะไร
ประวิงเวลาอะไรหรือเปล่าอย่างนี้เราไม่แน่ใจนะ

กลัวเขาจะมาทำอะไรต่ออะไรเราก็กลัวเหมือนกัน
แต่ก็ยังไงแล้วเราต้องทำมาหากิน

ถ้าคุณผู้ชมจำได้ช่วงปลายปีที่ผ่านมา
มีข่าวข่าวหนึ่งนะคะที่บอกว่ามีการเจอรถยนต์
แล้วก็ข้างในมีโครงกระดูกอยู่
ทำให้ก็ตอนแรกไม่แน่ใจนะคะ

แต่จริงแล้วน้ำหนักนะตอนนั้นก็สงสัยว่าเป็นการถูกกระทำนะคะ
เพราะว่า ทิศทางของการพบโครงกระดูก
ก็ไม่น่าจะเป็นเจ้าตัวที่จะทำร้ายตัวเองนะคะ

แต่ว่าตำรวจทำงาน
เพราะว่าเพิ่งจะผลัดมือจากเจ้าพนักงาน
ก็คือจากตำรวจไปส่งถึงอายการ

ก็เพราะว่าช่วงลอยต่อตรงนี้แหละค่ะ
ว่าคดีนี้เนี่ยเหมือนจะเงียบไปไม่เงียบ

แล้วก็มีผู้ต้องหาทั้งหมดทั้งหมดสามคนด้วยกัน

แต่ว่าล่าสุดนี้ในระหว่างที่ตำรวจเสร็จงานแล้ว

เดี๋ยวเรามาค่อยมาขี้คลายกันนะคะ

เกิดปัญหาขึ้นเพราะว่า
ตอนแรกที่ขังเอาไว้แล้วมันหมด
ตามกฎหมายนะคะคือหมดระยะที่ที่ขังเขาไว้ได้
ก็ปล่อยตัวออกไปจากสามเนี่ยณวันที่อายการนะคะ
จะส่งฟ้องแล้วหายไป
แล้วสองที่หายเนี่ยคือสองสำคัญด้วยสำหรับสองคนนี้นะคะ
ก็เลยเป็นการที่ต้องแถลงข่าวว่า
ตกลงแล้วตำรวจทำสำนวนช้าไหม
ทำไมมาถึงมืออายการกระชั้นนัก
แล้วอายการก็ไม่มีเวลาจะตรวจสำนวนมากพอ

ก็เลยให้มีช่วงว่างที่ต้องออกจากเรือนจำเนี่ย

อันนี้ที่ฉันสรุปแบบภาษาเรานะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวมาว่ากันไล่เรียงกันว่า
ตกลงตำรวจทำช้าหรืออายการช้า

แต่ว่ามันทำให้ช้าไปพอดีนะคะ
วันนี้ท่านหนึ่งนั่งในรายการกับเรา
แต่วันนี้ฉันคงจะแย้งท่านเยอะอยู่พอสมควรนะคะ
เพราะว่าโดยหมวกแล้วคือเป็นทางด้านอายการ
ว่าเอ๊ะก็ทำไปหมดแล้วนี่นะคะ
อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีนะคะอาจารย์

รายการเราจะลองโทรถามอีกรอบหนึ่งทั้งหมดนะคะกับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเราโทรไปแต่ละพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีนะคะ

ทุกคนโยนไปที่พลตมตรีธนายุทธ์ทั้งหมดเลยนะคะ
ซึ่งท่านเป็นประธานชุดที่ต้องตามเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่าทางรายการยังติดต่อท่านไม่ได้
ซึ่งถ้าได้ท่านรองดิฉันก็ทำหน้าที่ปกติ
แต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราต้องคนละคั่วกันนะอาจารย์

คือคั่วเดียวกันที่ทำความเข้าใจกับประชาชน
ก็ไม่รู้เห็นมีถลงแถลงอะไรกันเยอะแยะเลยนะคะอาจารย์

คุณแม่ลั่นธมวงสิงเป็นคุณแม่ของคุณกลิ่นเกษร
ผู้ที่เสียชีวิตนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะคุณแม่เราตามเรื่องกันอีกครั้งนะคะ

ค่ะคุณแม่คือตอนนี้เนี่ยนะคะความเข้าใจของญาติเนี่ย เข้าใจว่าตกลงแล้วที่ ที่ผู้ต้องหาหายไปสองคนเนี่ยมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไงคะ
ก็คือ อืม คือตอนแรกเลยนะนะตอนที่เขาเขาอยู่ในเรือนจำนะนะผู้ต้องหาน่ะ ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็สอบหาพยานหาอะไรต่ออะไรทั้งหมดอะ
แต่ว่าผู้ต้องหาน่ะเขาเขาไม่ให้ความร่วมมือเขาไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คือเขาไปถามอะไรจะเป็นเครื่องจับเท็จหรือจะอะไรที่เขาไปเขาไม่ให้เลย
เขาไม่ให้จับเขาไม่ให้อะไรทั้งหมดค่ะแล้วแล้วทำไมเขาถึงไม่ให้
ถึงไม่ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกเขาจะไปชั้นศาลอย่างเดียว
แล้ววันเวลามันก็เลยเลยมาพอไปถามพนักงานสอบสวนเขาก็บอกว่าเขาไม่ให้ปากคำ
เขารอให้ชั้นศาล ถ้าเขาอย่างเงี้ยเขาเขา เขาพูดมาอย่างนี้ไง ค่ะ
ตอนนี้จนในที่สุดอะก็ทางพนักงานสอบสวนเขาก็สอบไป
สอบมาสอบมาสอบไปจนแบบจนได้เรื่องได้ราวหาหลักฐานได้
ได้เยอะแล้วอะจนทางทางเราก็รู้สึกพอใจแล้วว่าเออเนี่ย
ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยทำถึงขนาดนี้แล้วนะ
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมผมจะส่งเดี๋ยวผมก็จะส่งแล้ว
เขาก็ว่าอย่างงี้ อ่าทีนี้พอหลังจากนั้นทางพนักงานสอบสวน ค่ะ
เขาก็ไปส่งกันไปส่งก็เลยเอ๊ะก็เลยโทรไปหาพนักงานสอบส่วนอีกว่าส่งไปหรือยัง
เขาก็บอกอย่างนี้เขาบอกผมส่งไปแล้วเขาว่าอย่างนี้
ส่งไปแล้วก็เลยก็เลยว่าเออเรื่องมันไปถึงไหนแล้วก็เลยไปหา
ไปหาอายการค่ะอ่าไปหาอายการทีนี้
ไปหาอายการจังหวัดนะนะอันนี้อายการเขาบอกว่า
สำนวนเขาส่งมาแล้วแต่ผมยังไม่ทันได้ดูเลยมีหนังสือจากอายการภาคมาแล้วอะ
มาตั้งแต่ สำนวนเนี่ยยังไม่ส่งอะพนักงานยังไม่ส่งสำนวนมาแหละ
อายการภาคมีหนังสือมาให้อายการจังหวัด ค่ะ
คราวนี้เขาก็ดึงสำนวนไปพอดึงสำนวนไปก็ตั้งแต่ไปส่งแต่วันที่สิบสอง
สิบสอง คราวนี้พอส่งไปก็ ไปถามพอเขาก็ ทางพนักงานสอบสวนก็บอกอายการดึงเอา
อายการภาคเอาสำนวนไปคราวนี้อืม
ทำยังไงอะก็เลยจนเขาคืนสำนวนมาให้วันที่วันที่สิบหกอะ
จากวันที่สิบสองอะมาถึงวันที่สิบหก
อายการเอา คือมีคำสั่งอายการภาคนะมีคำสั่งให้สั่ง
ให้ทางพนักงานสอบสวนไปสอบสวนเติม
เขาก็มีไปสอบทางเชียงรายทางพระขนงทางนู้นอะ
หลายที่อะแต่ละที่ก็ไม่ใช่ว่าใกล้กันอะไรอย่างนี้
เลยอ่าก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไป
เขาก็ไปสอบสวนรีบไปกันขึ้นเครื่องกันไปทางเชียงราย
แล้วก็มากลับมาสอบได้หมดนะแต่ว่าแต่ละจุดน่ะไม่มีสาระเลย
ไม่มีสาระซึ่งเขาไม่มีผู้คนที่ให้ปากคำอะ
ทางทางผู้ต้องหานะนะไม่มีไม่มีอะไรที่ว่าสำคัญอะไรเลยอย่างเงี้ย
อืม อ่าคราวนี้ก็โทรหลังจากนั้นก็
พนักงานสอบสวนก็สอบกันส่งวันที่สิบเจ็ดเนอะอ่าส่งส่งไปวันที่สิบเจ็ด
คราวนี้ก็วันที่สิบแปดก็จะจะจะหมดเวลาแล้ว
จะหมดเวลาแล้วก็ ผลที่สุดก็ไม่ทันอะ ยังไงไม่ทันไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ่าคราวนี้ พอไม่ทันก็
ก็เลยไปไปก็เลยเอ๊ะอีวันที่สิบแปดนะนะตอนตอนเช้าอะไปเลยก็ว่าเออ
เนี่ยยังไม่มีทีท่าว่าจะฟ้องจะอะไรกันเลยไม่มี
เราก็กระวนกระวายใจไงก็เลยไปนู่นเลยไปอายการสูงสุด
ไปนู่นเลยไปขอแบบว่าเออทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงจะต้องรอให้ผู้ต้องหาออกไปก่อนหรือไง
อะไรอย่างเงี้ยคือมันเวลามันก็นานนะไม่ใช่ว่าไม่นาน
ตั้งแต่วันที่สิบสองถึงวันที่สิบแปดน่ะ ไม่ใช่ว่า เออ
ส่งวันนี้พรุ่งนี้นั่นอย่างนั้นมันไม่ใช่
เดี๋ยวแม่ค่ะที่แม่เล่ามาทั้งหมดเดี๋ยวขอขอถามกลับย้อนกลับไปทีละอันก่อนนะ
ที่เราไล่เรียงกันมาตั้งแต่วันที่สิบสองสิบเจ็ดสิบแปดที่ว่านี้เนี่ย
คือตั้งแต่มีนาคมใช่ไหมคะใช่ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ที่พบรถนะคะตั้งแต่ธันวาทีนี้
ที่คุณแม่ไล่เรียงมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คือในระหว่างที่รอตำรวจทำงานเนี่ย
คือตำรวจก็จะก็จะโทรบอกหรือว่าคุณแม่โทรไป
ก็จะให้ข้อมูลกับคุณแม่ทั้งครอบครัวตลอดใช่ไหม
คือเราจะโทรไปถามตลอดว่าเออไปถึงไหนแล้วอะไรยังไง
ซึ่งตำรวจก็เล่าให้ฟังตลอดว่าอันไหนถึงไหน
เล่าให้ฟังแล้วก็เรียกไปคุยด้วย
เรียกไปคุยที่กองสืบด้วย
เรียกไปคุยไปอะไรว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะอะไรนะ
คือเราเขาก็ชี้แจงให้ฟังว่าเออมันมีอย่างนี้อย่างนี้
ซึ่งเราเขาก็บอกว่ามันเป็นความลับของเจ้าหน้าที่นั้น

คือรู้หมดอะคือจนเราพอใจแล้วอะจากสำนวนจากหลักฐานอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
แม่ขาถามแทรกนิดเดียวคือตอนที่แม่บอกว่า
ตำรวจเนี่ยแม้ว่าทางผู้ต้องหานะจะไม่ให้ความร่วมมือ
แต่คือตำรวจเขาก็หาหลักฐานอะไรของเขาได้จนเสร็จสำนวนหมดแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ คำถามคือมันมีรอยต่ออยู่ตรงที่ว่าตำรวจเนี่ยจะส่งอายการอยู่แล้วนะคะ
แล้ว แม่ก็ไปหาเดี๋ยวตรงนี้ เนี่ยตำรวจเป็นคนบอกหรือว่าแม่ได้ข้อมูลจากอัยการว่า ใช่ ใช่
อายการจังหวัด บอกว่ายังไม่ทันได้สำนวนจากตำรวจมาเลย
มีหนังสือจากอายการภาคมาถึงแล้วว่าจะเอาสำนวนไปดู
อันนี้แม่รู้จากตำรวจหรือแม่รู้จักอายการจังหวัดคะ
อันนี้รู้จักไอ้ทางจังหวัดค่ะจังหวัดเขา ทางอายการเขาบอกว่าผมเนี่ย
ยังไม่ทันได้ดูสำนวนเลยเขาก็มา เขาก็มาเอาไปแล้วสำนวนอะทางอายการภาคเขาก็สั่งให้เอาไปเลย
ค่ะคือตอนนั้นอายการจังหวัดเป็นคนบอกคุณแม่ใช่ไหม

คุณแม่ค่ะตอนที่ตอนที่อายการจังหวัดบอกคุณแม่ว่า ตัวท่านน่ะยังไม่ทันได้ดูสำนวนที่ตำรวจส่งมาเลย
แล้วอายการภาคเนี่ยนะคะคือก็เรียกเรียกสำนวนไปดู
คือตอนนั้นเนี่ยสำนวนอยู่ในมืออายการจังหวัดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่หนังสือจากอายการภาคที่จะมาเอาสำนวนนี้เนี่ยไปเนี่ยมาถึงก่อนสำนวนนี้อีกเหรอคะ
ใช่เห็นเห็นทาง เจ้าหน้าที่อ่าทางทางโน้นนะเขาบอกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาเขาบอกค่ะ เอาตามที่เขาเล่าให้ฟัง อ่าซึ่ง
ก็บอกซึ่งเท่ากับว่าตอนที่สำนวนมาที่อายการจังหวัดเนี่ยอายการจังหวัดยังไม่ทันได้อ่าน
แต่หนังสือที่มาก่อนล่วงหน้าเนี่ยคือบอกว่าถ้าได้สำนวนนี้อายการภาคจะเอาไปเองใช่ไหมคะ

ซึ่งคุณแม่รู้ไหมว่าทำไมท่านอายการภาคถึงถึงเรียกสำนวนนี้ไปดูคะ
ก็ไม่ทราบก็เป็นเป็นน่าจะเป็นผู้ต้องหาเขาขอไปไปนู่นหรือเปล่า
ไปขอความยุติธรรมไป จากอายการภาคน่ะคราวนี้เขาก็เลยเลยดึงสำนวนไป
แล้วก็อะไรกันอย่างเงี้ยคือคือตรงเนี้ยคือจุดตรงนี้แหละค่ะ
ที่มันคือมันล่าช้านะคะ
คุณแม่เท่ากับว่าเดี๋ยวเรายืนยันตัวเลขวันที่กันนิดนึงนะคะ
เพราะว่าในข่าวตัวเลขน่าจะมีผิดไปจากข้อเท็จจริงอยู่นิดหน่อยนะคะ
คือเท่ากับว่าตำรวจส่งสำนวนคดีนี้สิบสองค่ะ
อ่าถึงมืออายการจังหวัดใช่ไหมอ่า ใช่ค่ะ
แล้ว อายการจังหวัดยังไม่ได้ทำอะไร สำนวนก็ไปที่อายการภาค อ่า ค่ะ
แล้วท่านอายการภาคก็ไปตั้งคณะทำงานแล้วก็มีการสั่งสอบเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ค่ะ พอ พอสั่งสอบเพิ่มอะตำรวจก็ไปสอบเพิ่มให้แล้ว
แล้วแต่ว่าจะให้สอบประเด็นอะไรทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
พอตำรวจสอบมาทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยสำนวนที่สอบเพิ่มเติมเสร็จแล้ว
จากอายการภาคกลับมาที่อายการจังหวัดวันที่เท่าไหร่คุณแม่
กลับมาที่อาการจังหวัด วัน ไม่แน่เห็น อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้คุณแม่เล่าให้ฟังคือคืออายการภาคสั่งสอบเพิ่ม
ตำรวจสอบเสร็จตำรวจเป็นคนส่งไปเองอีกครั้งใช่ไหมคะ
คือสิบเจ็ดหรือเปล่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าอ่าขอโทษทีขอโทษที
ตำรวจเป็นคนส่งให้อายการจังหวัดวันที่สิบเจ็ดมีนาใช่ไหมคุณแม่
อ่าโอเค เพราะฉะนั้นถึงมืออายการจังหวัดจากตำรวจที่สอบเพิ่มแล้ว
คือสิบเจ็ดมีนาแล้ว ใช่เขาคือเขาออกคำสั่งให้สอบมาวันที่สิบหก
เพียงแค่วันเดียวแล้ววันที่สิบเจ็ดตำรวจก็ส่งสำนวนแล้ววันที่สิบแปดเขาก็
พ้นพ้นฝากขัง อืม โอ้ โหกระชั้นมากนะเดี๋ยวนะแม่ตำรวจ
เดี๋ยวมีคำสั่งให้สอบเพิ่มสิบหกนะตำรวจก็ไปสอบ คือยังไงก็ไม่ทัน
คือยังไงเราคิดแล้วยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้ว ค่ะ ใช่จ้ะทีนี้เดี๋ยวแม่
คือตำรวจเนี่ยนะคะถูกสั่งให้สอบเพิ่มวันที่สิบหกแล้ววันรุ่งขึ้นตำรวจก็ก็
คือตำรวจก็ทำงานเสร็จแล้วก็สอบแล้วก็ส่งวันรุ่งขึ้นสิบเจ็ดเลยเหรอ
ใช่ส่งเลยเขาว่าส่งเลย อ่าแล้วทีนี้พอตำรวจส่งไปคือส่งรอบเนี้ยเป็นส่งให้อายการจังหวัดแล้วถูกไหมคะ
วันที่สิบเจ็ดมีนา อ่า แล้วก็วันที่สิบแปดเนี่ยสิบแปดเนี่ยมันเป็นวันที่ต้องมีคำสั่งแล้ว
ว่าจะฟ้องไม่ฟ้องใช่ไหมจ๊ะแม่ คุณแม่ก็เลยไปหาอัยการจังหวัดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ตอนไม่ไม่ไม่ใช่วันที่สิบแปดนะคะไปอีกวันที่สิบแปดน่ะไปนู่นเลยไปขอความยุติธรรมจากนู่นเลย
อายการสูงสุด อายการสูงสุดเลยว่าเออทำไมเนี่ยสำนวนเนี้ยมัน
ทำไมเรื่องมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันยังไงเนี่ยเราก็กลัวว่าผู้ต้องหาน่ะ
จะพ้นออกมาก่อนก่อน
ก่อนอะไรก่อนกำหนดที่ฝากขังเขา คือเดี๋ยวคือเดี๋ยวได้ออกจากเรือนจำก่อนที่จะส่งฟ้องใช่ไหม
ใช่คือเราคิดอยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่ทันหรอก
คือเพราะว่าคือตำรวจเนี่ยทำงานแบบเขาก็เต็มที่ของเขานะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอะ
เขาทำแบบเต็มที่เลยแต่ว่ามันไม่ทันอะ ทีนี้คุณแม่ค่ะ
ขอถามรายละเอียดนิดนึงที่คุณแม่บอกว่าเอ่อ
ประเด็นที่อายการภาคสั่งให้ตำรวจสอบเพิ่มตำรวจก็ไปสอบให้
จะไปไกลแค่ไหนก็ไปให้เนี่ยคุณแม่พอรู้ไหมว่าประเด็นอะไรคะ
ที่บอกว่ามันมันน้ำหนักมันค่อนข้างน้อยอะค่ะ อันนี้มันเขาบอกว่าเขาไม่รู้อะ
เขาไม่รู้เรื่อง ทางทาง ทางที่ ทางที่ ไอ้ อะไรล่ะ
ผู้ต้องหานะนะเขาให้ไปสอบเนี่ย
คนคนนั้นเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องแล้วก็นายแดงก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่ไม่ไม่มีส่วนไม่เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเรื่องนี้
คนที่ตำรวจไปสอบเพิ่มใช่ไหม ใช่ใช่คือไม่ได้เรื่องอะไรเลย
อันนี้อันนี้เลยเป็นที่มาที่เมื่อสักครู่นี้คุณแม่บอกว่าเอ่อ
อาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่ใช่ไหม อันไหนคะ
อ่าที่ที่แม่บอกเนี่ยที่ไปสอบเพิ่มที่ที่ตอนแรกที่คุณแม่เล่า
ไม่เป็นประเด็นสำคัญเลยไม่เขาว่าไม่ได้ไม่ได้มีสาระอะไรเลย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกนะไม่มีสาระอะไรเลย
และพอหลังจากพอพอนักโทษพอเนี่ยพอผู้ต้องหาพ้นโทษไปแล้วเนี่ย
ออกจากเรือนจำไปแล้วนะแล้วก็ยังจะสั่งฟ้องอีก สั่งเอ้ย
ไม่ใช่สั่งฟ้องสั่งสั่งให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
ไปหาสอบเพิ่มอีกนะ อันนี้ใครสั่งคะ
อายการจังหวัดเหรอรอบรอบหลังเนี่ยใครสั่งคะ
การสั่งอีกให้ไปเพิ่มอีกให้ไปหาเพิ่มอีกหลังจากวันที่สิบแปดไปแล้วนะ
เป็นอายการจังหวัดหรืออายการภาคคะ อันนี้เราอันนี้น่าจะเป็นอายการภาคค่ะ
อ่า พอทั้งหลายทั้งปวงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
มันเลยทำให้มันมันจะหลดกันพอดีกับวันที่
คือสิ้นสุดการฝากขังแล้วใช่ไหมคะก็เลยทำให้ผู้ต้องหาสองคนออกไป
แล้วพอทุกอย่างมันเสร็จสับเนี่ยจะมีการส่งฟ้องกัน
ต้นเดือนพฤษภาคมก็เลยไม่ได้ตัว ไม่ได้ตัวอ่าซึ่งเขาจ้ะ
แม่เล่าได้เลยค่ะ เขาส่งอ่าเขาส่งฟ้องวันที่ยี่สิบหก
เขาบอกเอ่อทางพนักงานสอบสวน บอกว่าจะส่งฟ้องวันที่ยี่สิบหก
มาอย่างเงี้ยสั่งฟ้องอะนะอ่าผลที่สุดก็วันที่สิบเจ็ดก็ไม่
วันที่สิบหกก็ไม่มาสิบเจ็ดเห็นพนักงานสอบสวนว่าออกหมายจับ
อะไรกันก็เนี่ย คือคนเราน่ะ จ้ะก็ต้องก็ต้องกลายเป็น
อืมอ่าแม่ว่า อืม ถ้าไม่ผิดแล้วจะหนีทำไม ใช่ไหม จะหนีทำไม
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ทำไมไม่ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนแต่ทีแรก
ทำไมต้องให้ให้เวลามันจวนแจ พอเขาจะส่งสำนวนเอาละเริ่มแล้ว
สิบหกพฤษภา เริ่ม เริ่มให้ไปสอบใหม่อะไรใหม่อย่างเงี้ย อืม
เหมือนคล้ายคล้ายเหมือนประวิงเวลาคือทางเราเข้าใจว่าอย่างนี้เลยนะ
อ่าอ่าจ้ะ คุณ คุณแม่เดี๋ยวนะคะเอ่อที่ที่เล่ามาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ อ่า ค่ะ
มันมันคาบเกี่ยวอยู่หลายจุดนะแต่ว่าที่คุณแม่รู้เรื่องเนี่ย
เพราะว่าเอ่อคุณแม่ได้ได้คุยกับทางตำรวจเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมคะ อ่า ใช่ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวขอพักสักครู่คุณแม่ค่ะเดี๋ยวขอรบกวนคุณแม่ถือสายไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวทางรายการเนี่ยโฆษณานะอ่าแล้วเดี๋ยวทางเดี๋ยวทางทีมงานนะคะ
จะคุยกับคุณแม่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้ารายการมาพร้อมกันคุยกับทางอาจารย์ปรเมฆ
ซึ่งท่านก็เป็นอายการด้วยนะคะกันอีกทีนะเดี๋ยวพักสักครู่ขอโฆษณาก่อนค่ะ
คุณแม่คะคุณแม่ยังอยู่ในสายกับทางรายการนะคะ ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณแม่เดี๋ยวเรานั่งคุยไปพร้อมกันนะคะเดี๋ยวอันนี้ถามอาจารย์ปรเมฆและสลับไปคุยกับคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะอาจารย์ปรเมฆค่ะเดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงกันก่อน
ที่เราไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะคือกระบวนการในรอบแรก
ว่ารอบแรกคือถ้าไม่มีการสั่งสอบเพิ่มอะไรแล้วก็จนมาถึงพฤษภาเนี่ย
มันจะมันจะกระจุกตัวอยู่ที่เดือนมีนาคม อ่าคือสิบแปดมีนา สิบแปดมีนา
นี่คือวันขีดเส้นสุดท้ายของการ ขีดเส้นสุดท้ายของการควบคุมตัว
ผู้ต้องหาที่หนึ่งที่สองเสียกับคนของเขา
ส่วนผู้ต้องหาที่สามเนี่ยจับทีหลังจะครบวันที่สิบสามพฤษภา
เพราะฉะนั้นคือถ้าเอาเอาตัวข่าวเนี่ยจะไปอยู่ที่สองคนแรก
จับได้เพราะฉะนั้นวันที่สิบแปดที่คุณแม่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้
สิบแปดมีนาถึงเป็นวันที่สำคัญในการขีดเส้นเอาไว้วันสุดท้ายของการควบคุมตัวระหว่างสอบสวน
อ่าก็คือสำนงสำนวนอะไรยังไม่เสร็จนะไม่เป็นไรแต่ประเด็นคือว่า
ประเด็นคือว่าการที่ไม่ได้มีตัวเขาอยู่ในการคุมขังเนี่ย
ทำให้มีความเสี่ยงว่าเขาจะหนีซึ่งตามข่าวนะตอนนี้ก็เรียกว่าหนีได้
ครับนะคะอาจารย์เอาเบื้องต้นก่อนนะคะถ้าฟังจากคุณแม่อืม
ขอความรู้หน่อย ขั้นตอนของอายการ การที่อายการจังหวัดต้องเป็นคนรับคดีใช่ไหมคะ
ครับ อัยการจังหวัดสระบุรี อ่าก็คือในพื้นที่ อ่า
แล้วการที่ท่านอายการภาคส่งหนังสือมาว่าถ้าสำนวนมาให้ส่งให้อายการภาค
เดี๋ยวมันไม่ใช่ว่าอายการจังหวัดทำเสร็จแล้วค่อยส่งอายการภาคเหรอค
ทำไมอายการภาคดึงไปก่อนคะ คืออย่างนี้ต้องต้องเข้าใจระบบเอาเอา
ไม่ไม่ไม่พูดถึงเรื่องนี้กันนะ ถ้าคดีสำคัญเนี่ย อ่าทั่วไป ค่ะ
อย่างอย่างคดีสำคัญเนี่ย ก็ทำไปแต่ถ้าคดีสำคัญที่ประชาชนสนใจ
ก็จะส่งให้อธิบดีภาคดูหรืออธิบดีอย่างของผมเนี่ย
คดีฆ่าหันศพใส่ตู้เย็นเนี่ยส่งมาที่อายการพิเศษฝ่าย
ผมไม่ต้องไปทำหรอกแต่เขาก็รายงานให้ทราบ
อันนี้เป็นคดีสำคัญนะครับตรงนี้เราจะจัดว่าสำคัญหรือไม่ค่ะ
ไม่ใช่แต่เรื่องนี้ผมถามท่านอายการเจ้าของสำนวนที่พิจารณาสำนวน
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นขอทราบข้อเท็จจริงนิดนึง
คือไม่ได้ไปยุ่งสำนวนเขานะแต่ขอทราบนิดนึง
เห็นตำรวจเขาก็บนก่อนจะมาเนี่ยก็โทรถาม
ก็น้องเขาก็บอกว่าอย่างนี้ผู้ต้องหาเนี่ยอย่างที่คุณแม่เขาพูด
ผู้ต้องหายื่นคำร้องขอความเป็นธรรม
ไปยังอธิบดีอายการภาคหนึ่ง อ่า นะว่าตำรวจไม่สอบ
แต่ผมไม่รู้ล่ะเขาไม่ให้ข้อมูลกับตำรวจ
แต่เขาอ้างว่าตำรวจไม่สอบไม่เป็นธรรมกับเขา
แจ้งกลับมาที่อัยการจังหวัดสระบุรีว่าถ้าสำนวนนี้เข้า
ดูด้วยดูก่อนด้วย เป็นระบบตรวจสอบธรรมดา ค่ะ
ท่านอายการที่ทำก็ก็เป็นคณะทำงานกันเขาก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ทำความ
จะรู้เขารู้เราหรือเปล่าคือคือการดำเนินคดีเราก็อยากจะรู้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยมันพูดอะไร
การฟังความฟังความสองฝ่ายทีนี้เขาไม่ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวน
อย่างที่คุณแม่พูดถูกแล้วนะครับแต่ว่าเขาไปขอจากอธิบดีภาคอธิบดีภาค
ก็สั่งสอบสวนเพิ่มเติมให้ตามที่เขาอยากให้สอบ เราก็ให้ความเป็นธรรมด้วยกันนั่นแหละ ค่ะ
อ่าพอส่งมากลับถึงถึงสระบุรีแน่นอนสั่งสอบสวนเพิ่มเติมยังไงมันก็ไม่ทัน
เพราะว่าบางคนอยู่ทางภาคเหนือบางคนอยู่ทางภาคอีสานพยาน ซึ่งตำรวจก็รับไปสอบให้
จนสอบแล้วแต่ไม่สามารถส่งให้ทันภายในระยะเวลาควบคุมตัวคือวันที่สิบแปดค่ะ
สารก็หมดอำนาจการควบคุมสารก็ปล่อย ปล่อยออกไปนะครับ
ระหว่างที่ปล่อยออกไปรายงานผลการสอบสวนตำรวจพนักงานสวนก็ส่งผลการสอบสวนทยอยมาให้
เพราะมันสอบหลายที่นะครับทีนี้ผมเข้าใจว่าคุณแม่เนี่ยไปคุยกับอายการแล้ว
แต่ว่าอาจจะเข้าใจภาษาผิดกันแต่ก็ตรงกันนะตรงกันว่ามีการส่งอธิบดีภาค
อายการก็บอกผมผมฟังแล้วผมดีใจอยู่สองเรื่องเดียวเรื่องนี้ผมดีใจอยู่เรื่องเดียว
หนึ่งถามตำรวจตำรวจก็คอยบอกผู้เสียหาย ถามอัยการอัยการก็บอกอันนี้ เราก็ถือว่าโอเคนะครับอ่า อืมค่ะ
เดี๋ยวเอาตามที่คุณแม่เล่าก่อนนะคะคือเพราะฉะนั้นถือเป็นขั้นตอน
ที่ไม่ได้ผิดแผกไปจากปกติ ปกติ
หมายถึงว่าทั้งทั้งหนึ่งคือเรื่องที่ผู้ต้องหาร้องไปที่อายการภาคได้

ขอความเป็นธรรมอยากจะให้ไปสอบคนนั้นคนนี้

ก็เขาเขาก็คิดว่าคือคือผู้ต้องหาเวลาอยู่ในจังหวัดเนี่ยนะ

เข้าใจอาจารย์อันนี้ก็คือเหมือนกับมันเป็นเทคนิคในการสู้ใช่ไหม

เป็นเทคนิคในการสู้ซึ่งคือทุกคนรู้กัน
แต่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาย่อมต้องให้สิทธิ

ทีนี้ข้อที่สองค่ะอาจารย์คือการที่ผู้ต้องหาร้องไปที่อายการภาค

กว่าคือหาอีกหน่วยนึงมาคานกันอะไรอย่างนี้

เขาก็พยายามจะดูว่าใครไปทางไหนได้ ค่ะ
ทีนี้ที่ตอนแรกคุณแม่บอกว่าวันที่สิบสองเนี่ยนะคะเป็นวันที่

แล้วก็ต้องต่อไปที่อายการภาคแล้วก็มีคำสั่งออกมา
ให้ มีการสอบ เพิ่ม วันที่สิบหกให้ สอบสวนเพิ่ม เติม
แล้วก็ส่งกลับไปวันที่สิบเจ็ดคือไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
คือก็ตั้งแต่หลังสิบสองนั่นแหละหลังสิบสองมีนาก็ สิบสองเนี่ยเท่าที่ผมทราบ
เนี่ยคุยกับน้องที่เขาทำเนี่ยเขาเขามีความเห็นไปให้เลยคือไม่ได้ส่งสำนวนไปให้อายการภาคเฉยๆอธิบดีภาคเฉยส่งไปเฉยๆไม่ได้ต้องทำ
เห็นว่าบางความเห็นนี้เป็นอย่างนี้ส่วนอธิบดีภาค
อธิบดีภาคก็ดูแล้วว่าเห็นว่าควรสอบสวนเพิ่ม เติม ค่ะ
ซึ่งอายการจะเรียนถามได้หรือเปล่า

คือแล้วตอนที่อายการจังหวัดส่งไปให้อายการภาคเนี่ย
อายการจังหวัดเนี่ยมีความเห็นว่าต้องสอบเพิ่มไหมคะ
อายการจังหวัดเขาบอกว่าเขามีความเห็นควรสั่งฟ้องไว้แล้ว
ทีนี้มันก็เลยไปถูกเพิ่มที่ขั้นตอนอายการภาค
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการอย่างที่อาจารย์บอก

ก็ทยอยส่งไปส่งไปส่งไป

ผมย้อนกลับไปนิดเดียวได้ไหมว่าไม่ได้ว่าอะไร

ที่อธิบดีที่ผู้พิพากษายะลาส่งให้อธิบดีภาคเก้า
ตรวจสำนวนมันเป็นระบบเดียวกัน
อ่า ทีนี้พอมาพอมาจะหลดวันที่
แปดซึ่งวันที่สิบ แปด ผล การสอบสวนมันยังมาไม่เสร็จ
คำถามก็คือว่า
ตำรวจรู้นะคะอายการจังหวัดรู้อายการภาครู้
ว่านี่อาจจะเป็นเทคนิคการสู้คดี

สมมุตินะคะคือแต่ยังไงก็เป็นสิทธิ์ที่ย่อมต้องให้เขา
อันนั้นเป็นสิทธิ์โดยทั่วไปไม่ใช่กรณีพิเศษ
เมื่อร้องมาเห็นอยู่ในกรอบว่า ให้ได้ ก็ให้ ก็ ทำให้
เพราะฉะนั้นวันที่สิบแปดที่บอกว่ามันต้องสิ้นสุดได้แล้ว
ไม่งั้นเขาจะออกมาแล้วเนี่ย คือการควบคุมตัวมันแปดสิบสี่วัน
คือต่อให้รู้อะต่อให้รู้ก็ ก็ใช้เหตุผลนี้ที่จะไม่ให้สิทธิ์เขาไม่ได้ ก็ต้องก็ต้อง ครับ ครับ
เดี๋ยวขอพักสักครู่คุณแม่ค่ะ
ค่ะแม่เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยจอมขวัญตั้งคำถามด้วยก็ได้อ่า
ว่าเอ๊ะอย่างนี้มันจะยากไหมแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป
ถึงออกหมายจับมาแต่ถ้าไม่ได้ตัวสองคนมา
เดี๋ยวเราช่วยกันซักอายการดูนะคะว่าหลังจากนี้ในฐานะผู้เสียหายนะคะ
เรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้บ้างโดยเฉพาะถ้าไม่ได้ตัวผู้ต้องหาสองคนนี้กลับมาสักครู่ค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายนะคะคุณแม่ลั่นทมค่ะ

จ๋าเท่าที่คุณแม่ฟังอาจารย์ปรเมฆอธิบายให้ฟัง
คุณแม่มีข้อสงสัยอะไรหรือเราอยากจะรู้อะไรในทางกฎหมายหรือเกี่ยวกับคดีลูกสาวบ้างไหมคะ

คือยังไงอะคือแบบ

ต้องหาผู้ต้องหารอดไปแล้วเนี่ย ถามหน่อยว่า อืม ครับ

คือคืออย่างนี้ครับคุณแม่ต้องเข้าใจนิดนึงนะ
คดีนี้เกิดมาเมื่อมาสามปีที่ผ่านมา

คือหมายถึงว่าถ้าสมมุติเขาผิดตามข้อกล่าวหา

ตำรวจเขาจะจับมาภายในยี่สิบปี

เขาก็ขยันขันแข็งที่จะทำนะ

ในยุคพบตรคนนี้เป็นการท้าทาย

แต่ว่าเราคิดว่าถ้าเราสั่งสำนวน

แล้วอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่
วันนี้ถ้าหลักฐานที่คุณแม่ว่า
ถ้าตำรวจบอกคุณแม่ว่าแน่นและอายการก็ฟ้องให้แล้วเนี่ย

ประการที่สองเรารู้ข้อมูลแล้วว่า

เขาจะอ้างว่าเขาไม่ได้ทำผิดเพราะอะไร
วันนี้เราก็มีข้อมูลของเขาแล้ว

เพราะฉะนั้นภายในยี่สิบปีนี้
ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้

ผมก็คิดว่าไม่น่าจะรอด
คุณแม่ค่ะคือคุณแม่ห่วงว่าจะไม่ได้ตัวถูกไหมจ๊

แต่แน่นอนคือใจคนที่เป็นผู้เสียหายนะคะอาจารย์
ค่ะ หรือแม่อยากพูดอะไรก็ได้นะ ก็คืออยากจะ ให้ขอความยุติธรรมนะคะ ทางเราเนี่ยก็คือแบบยังไงล่ะคือแบบ มันเจ็บมาเยอะแล้ว ครับ

ผมถามนิดนึงผู้ต้องหาคนที่สามที่ฟ้องไปแล้วเนี่ย
ยังครับ อ๋ออันนี้อันนี้ยังยังไม่ได้ถามค่ะอันนี้ไม่ได้ถามทางพนักงานสอบสวนเลย อ๋อ
พบอายการก็ได้นะ คือคุณแม่ไปพบอายการก็ได้
ไปพบอายการที่จังหวัดสระบุรีเพราะเขาฟ้องคนที่สามไปแล้ว
ถ้าคุณแม่ไม่สบายใจเกรงว่าจะไม่รับความเป็นธรรม
หรืออาจจะไม่ค่อยไม่ไม่มั่นใจพวกผมเนี่ยนะคุณแม่อาจจะตั้งทนาย
ไปขอสภาธนายตั้งทนายเข้ามาเป็นโจทย์ร่วมกับพวกผมก็ได้
คืออันนี้ทางเราบอกตรงเลยทางเราต้องทำมาหากิน
คือจะต้องไปหาทนายไปจ้างทนาย ไม่ต้องจ้างก็ได้ครับ
ความหมายของแม่คืออย่างนี้ใช่ไหมคะคือมันก็เหนื่อยอีกอะนะ
ทำมาหากินเราก็ต้องทำมาหากินเนาะแม่แล้วทำไมเราจะต้องไปเดินเรื่อง
คือเราไม่อยากกังวลเราไม่อยากกังวล เรา คือคือเราคิดว่า หลักฐานจากพนักงานสอบสวนเนี่ย
เขาเขาพร้อมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะคือคือผมเข้าใจนะครับ
เราคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องไปหาทนาย ถ้าถ้า ถ้าทาง อัยการ อ่าเข้าใจ เข้าใจคือแม่ มั่นใจ แม่ มั่นใจว่าตำรวจ ทำแน่นอ๋อ เข้าใจ ผมเข้าใจ คือนี้มัน
ทีนี้เป็นหลักประกันเนี่ยว่าสิทธิของของคุณแม่เนี่ยสิทธิของแม่ผู้เสียหายเนี่ยนะก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งทนาย
เข้ามาตรวจสอบมาคานอำนาจอายการดูที่อายการตรงคือถ้าเกรงว่าไม่ตรงอะถ้าไม่ไว้ใจนะหรือไม่ไม่สนิทใจ
อยากจะตรวจสอบพวกผมยินดี

ค่ะอันนี้ก็เตรียมเตรียมอยู่แล้วค่ะเตรียมใจว่าเออเดี๋ยวถ้ามันยังไงอะไรยังไงก็
คงต้องนั่นกันอีกที
ได้ไปพบอายการได้ครับไปถามได้แล้วติดขัดยังไง
บอกมาทางรายการเนี่ยผมประสานงานให้ให้ความร่วมมือทุกอย่างครับ
อยากดูอะไร ในสำนวนก็ไปดูได้เพราะคุณแม่เป็นผู้เสียหาย ค่ะ
อาจารย์ให้ผ่านรายการเราเลยค่ะ เราจะเข้าไปยุ่งไม่ไม่ควร ได้ผ่านรายการนี้

คุณแม่เอาอย่างนี้ค่ะที่คุณแม่กังวลเนี่ยก็คือว่า
คือคือเอาอย่างนี้นะคะถ้าสรุปผิดคุณแม่แย้งจอมขวัญนะคะ
คือคุณแม่กำลังรู้สึกว่ามันมีอะไรตุกติกไหม

ตอนนี้กลัวอย่างเดียวกลัวอำนาจเงินที่จะทำให้เขาแบบ
เขาแบบ คือเขาไม่งั้นเขาจะใช้คำพูดกันแล้วว่าคนมีตังค์ทำอะไรก็ไม่ติดคุก อืมอืมเข้าใจ
คุณแม่เอาอย่างนี้ได้ไหมคะไอ้ความกังวลนี้เนี่ย

เข้าใจเอางี้ค่ะแม่เดี๋ยวเราช่วยกันตามข่าวเรื่องนี้
นักข่าวช่วยกันทุกที่เลยค่ะนะคะ

และก็ล่าสุดก็คือจ๋า คือเรา

จากที่เขาเขาน่ะคือเหมือนคล้ายว่าเราจะต้องรู้
เรารู้เลยเรารู้เลยนะว่าเขาจะต้องมาเกมนี้เกมนี้อย่างนี้อย่างนี้
อย่างนี้มันตรงกับที่เราคิดไว้เป๊ะเลย

ทั้งที่พนักงานสอบสวนเขาไม่ได้เขาไม่ได้เคยเล่าอะไรให้เราฟังเลยนะ
แต่เราคิดไงคือทางลูกสาวน่ะ

คือเขาเป็นคนที่รู้จักอายการหลายคน ครับ เขามีเพื่อนเยอะมี

ถ้า พูดถึงว่าทำอะไรทางเจ้าหน้าที่หรือจะเป็นฝ่ายไหนอืม
ทำอะไรเขาไม่ได้ก็ปล่อยเวรกรรมไปให้เวรกรรมลงโทษไป
ไม่หรอกคุณแม่เดี๋ยวเราช่วยกันตามไม่เป็นไรอย่าอย่า อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อคือ
คือเข้าใจที่ที่คุณแม่พูดเนี่ยเพราะเท่าที่เป็นข่าวนะ
เขาเคยมีคดีแล้วเขาหลุดคดี มันก็เลยมีความคิดที่ ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น อย่างนั้นได้ ค่ะอืม ใช่ อ่า
แล้วคือคุณแม่อยู่ในพื้นที่คุณแม่ก็พอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหมคะ ก็กังวล รู้ค่ะ
ก็กังวลแม่จ๋าแต่เอาอย่างนี้ขออภัยเนื่องจากรายการหมดเวลา
แต่เดี๋ยวยังไงเรื่องนี้นักข่าวทุกสำนักช่วยคุณแม่ตามอยู่แล้ว
แล้วก็ข่าวล่าสุดคือว่าตำรวจน่าจะมีเบาะแสแล้วเรียบร้อย
ว่าผู้ต้องหาอยู่ที่ไหนนะคะเชื่อว่าตำรวจทำงานได้
ส่วนเรื่องที่คุณแม่กังวลใจเดี๋ยวเราช่วยตาม
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณแม่ก่อนที่ให้ข้อมูลนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่สวัสดีค่ะ

ฝากอาจารย์ปรเมฆฉันก็ไม่ควรจะฝากไม่ใช่งานอาจารย์โดยตรงนะ

ได้อาจารย์ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่อุตส่าห์มาอธิบายแทน

วันนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะขอบพระคุณค่ะ วันนี้ลาไป ครับ ผมครับ สวัสดีครับ
ก่อนสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถาม
ตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ